คุณผู้ชมฮะอย่างที่บอกกันช่วงนี้ต้องเฝ้าระวังเรื่องของโควิดนะครับ
วัดแห่งนี้ก็เลยสร้างซะเลยสร้างคดชสิง
ก็คือทั้งสิงทั้งช้างเป็นรูปปั้นเป็นสัตว์ป่าในหินมพานเนี่ยนะฮะ
ปรากฏเหยียบโควิดไว้ซะเลย

ตรงตีนบันไดเนี่ยนะนี่คดชสิงเหยียบไอ้ลูกแดง

ถ้าเข้าไปดูใกล้จะเห็นว่าเป็นลักษณะลูกกลม

เดี๋ยวดูนี่ ซูมไปอีกได้ซูมไปอีกได้ ขอดูหน่อย

อ๋อเหมือนนี่ไงเหมือนกับเวลาที่เราเห็นกราฟิกมาประกอบเรื่องโควิดนั่นแหละ

คุณจะบอกว่าไอ้ลูกนั้นน่ะมันเปรียบเสมือนเป็นเชื้อโควิด
ใช่ฮะคือทางวัดเนี่ยเขาใช้กุศโลบายแบบนี้
โควิดระบาดนักใช่ไหมเราต้องสยบโควิด

นี่ที่วัดพระธาตุดอยสะเก็ดพระอารามหลวงนะฮะ
ที่อยู่บนยอดดอยของตำบลเชิงดอย

ซึ่งที่นี่นะฮะคนไปสักการะบูชาพระบรมธาตุเจดีกันเยอะนะครับ
ด้านในบรรจุพระเกษาธาตุของพระพุทธเจ้า

สวยจริงและกำลังพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรม

หรือว่าหลวงพ่อพระเจ้าเศรษฐีเก้าล้านโกรธ

พร้อมสร้างบันไดจำนวน สองร้อยยี่สิบเจ็ด ขั้น

แต่ที่เชิงบันไดหลายคนมาถึงก็ต้องสะดุดตา
เชิงบันไดก่อนไม่ได้สะดุดบันไดนะ
แต่ว่าสะดุดตาตรงคดชสิงขนาดใหญ่
ตัวนะครับที่สร้างในช่วง

อยากให้สุขภาพของทุกท่านของญาติโยมเนี่ย
สุขภาพดีแล้วก็ห่างไกลจากโควิด
ก็เลยทำโฆษสิงเหยียบโควิดซะเลย
อยู่ใต้เท้าแบบนี้ซะเลยพร้อมกับบรรยายว่า
ชสิงห์เหยียบข่มโควิด สิบเก้า
ไม่ให้ทำร้ายเป็นภัยต่อมนุษย์

โอ้โหนี่คุณคุณดูสิบันไดอะ
บันไดที่แบบเยอะนี่บันไดที่เดินขึ้นสองร้อยยี่สิบเจ็ดขั้นนะ
เขาบอกว่าบันไดตรงนี้เป็นบันไดบรมศุกร์
ใครที่ผ่านได้ข้ามได้เนี่ย
ผู้นั้นจะเข้าถึงมักผลนิพาน
แล้วพอเดินขึ้นไปถึงลานหน้า
พระพุทธมหาจักรพรรดิที่สวยงามบนยอดดอย
จะเห็นวิว ดูวิวด้านบนหน่อยไหม เออใช่

ใช่แล้วเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะทะเลดอยเลยเหรอ

พอไปกราบไหว้พระพุทธมหาจักรพรรดิ
หรือว่าหลวงพ่อพระเจ้าเศรษฐีเก้าล้านโกรธ
ก็จะโชคดีจะเป็นมงคลกับชีวิตด้วย
ที่บอกเป็นทะเลดอยเพราะว่าตรงนั้นอาจจะมียอดดอยอยู่
หลายๆยอด มองลงมาก็สวยงามสาธุเลยนะครับ
เมื่อกี้โฆษสิงห์ไม่ใส่แมสเลยนะ
แสดงว่าโฆษสิงห์ไม่กลัวโควิดเลยนะ